จงอางตัวนี้ยาวตั้งห้าเมตรตัวยาวมากเลยนะครับ
โผล่สวนปามแล้วมันชูคอแบบนี้คุณ
กำลังจะสู้กับเจ้าสุนัขสองตัว
นี่สุนัขสองตัวนี้ก็ปกป้องพื้นที่อย่างเต็มที่เลยนะฮะ
เห่าใส่เจ้างูเจ้างูไม่ยอม
ก็ชูคอขู่ฟ่อเหมือนกัน
ผู้ที่ถ่ายคลิปไว้ได้ก็คือนางกรยาร่องลอยเป็นเจ้าของบ้าน

ตำบลทุ่งปรังอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ตอนนั้นเธอกำลังแหมนั่งคุยอยู่กับญาติรวมถึงเพื่อนบ้าน

แล้วก็เห่าผิดปกติเห่าไม่หยุดเลยในสวนปาม
เธอก็เลยเอ๊ะมีโจรหรือว่าคนแปลกหน้าเข้ามาที่สวนหรือเปล่านะครับ

พอเดินไปดูปุ๊บเนี่ยโอ้โหตกใจเลยตัวอะไรมันชูคออยู่สูงแบบนั้นนะครับ
เขาบอกชูคอสูงจากพื้นเกือบหนึ่งเมตร
และพยายามฉกสุนัขสองตัวที่เธอเลี้ยงไว้ด้วย
สุนัขก็เห่านะฮะเห่าสู้ใหญ่เลยนะครับ
ทีนี้ต้องรีบแจ้งกู้ภัยกู้ภัยของใต้เต็กตึงสิชนนะครับ
ก็ต้องเดินทางมาถึงพร้อมกับอุปกรณ์ในการจับงูแหละฮะ
ก็เป็นจังหวะที่งูมันเลื้อยหนีเข้าซ่อนตัวในพงหญ้า
ทีนี้ครับก็ต้องลุ้นระทึกเลย
ไปยี่สิบนาทีจับงูได้สำเร็จครับ
เอามาวัดความยาวคุณยาวเบ้ยเลยคุณ
ดูสุนัขนี่ บอกว่าอ๋อ สิ้นฤทธิ์แล้วใช่ไหมล่ะ
เมื่อกี้ชูคอแหมขู่เรานักเราก็เห่าจนเจ็บคอเลยนะฮะ
ก็ต้องนำใส่กระสอบไปปล่อยตามธรรมชาติต่อไปนะครับ